โดนขังในห้องน้ำ โดนเอาไฟแช็กลน โดนตี อืม เออ โหย
แช่น้ำจนตัวเปื่อย แม่บอกว่าที่ทำไปอะ ค่ะ
แค่สั่งสอนลูก คุณผู้ชมนี่คือการสั่งสอนจริงหรือเปล่าฮะ โอ้โห
ดูแผลตามตัวของน้องผู้หญิงนะ เขาอยู่กันคู่พี่น้องนะ อืม ค่ะ
พี่สาวน้องสาวคู่นี้ครับอายุสิบสองขวบกับสี่ขวบ
โอ้โหดูตรงหน้าท้องสิเป็นแผลทั่วตัวเลยอะ
แล้วคนเป็นพี่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าทั้งคู่โดนพ่อแม่ทำร้าย
ต่อยเตะขังในห้องน้ำจับแช่น้ำไฟแช็กลนตามตัวหลายจุด
พลเมืองดีเนี่ยเอาคลิปนี้ส่งให้คุณกันจอมพลังหรือว่า
นายกันทัศน์พงภัยบูลเวศมาช่วยเหลือโดยด่วนครับ
แล้วเมื่อวานครับคุณกันจอมพลังกับตำรวจสนบังเขนก็ไปเลย
แล้วก็เจ้าหน้าที่พมด้วย น้องทั้งคู่เนี่ย
อยู่ในห้องพักย่านบางเขนในกรุงเทพครับ
คนที่แจ้งเรื่องนี้เนี่ยบอกว่าช่วงบ่ายนะ น้องคนโตเดินร้องไห้มาเลย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะอืม
หนูกับน้องเนี่ยโดนพ่อแม่ทำร้ายมานานแล้ว
รีบช่วยเลยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยพ่อกลับมาหนูโดนเอาตายแน่ๆเลยอะ
แล้วน้องสาวหนูโดนจับแช่น้ำในกระมังอยู่ในห้อง
เนี่ยพลเมืองดีได้ยินดังนั้นครับเข้าไปดูในห้องเลย ไปเจอน้องคนเล็กอะสี่ขวบแช่น้ำอยู่ในกระมังจริง
ส่วนน้องคนที่เป็นตัวพี่สาวเนี่ยนะท่าทีหวาดกลัวมากคุณผู้ชม
ก็เลยตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่และแจ้งคุณกันจอมพลังมาให้การช่วยเหลือครับ
เอาล่ะได้คุยกับแม่ของเด็กแล้ว
แม่ของเด็กเล่าให้ฟังว่าก็มีอาชีพรับจ้างทำก๋วยเตี๋ยว
ส่วนสามีฉันหรือรับจ้างส่งของอ้างว่าไม่ได้ทำร้ายลูกนะ

ส่วนแผลตามตัวที่เกิดขึ้นเนี่ย

โดยเฉพาะลูกคนโตเนี่ยนะ ลูกคนโตฉันเนี่ยมีอาการออทิสติก หรอ
ชอบจุดเทียนหยดใส่ตัวเอง
จนเธอซึ่งเป็นแม่ต้องเก็บไฟแชคเก็บเทียน
เอาให้มาห่างจากตัวลูกเลยต้องคอยดุด่าลูกนะอย่าชนะ
อย่าออกไปวิ่งเล่นรบกวนชาวบ้านนะ เมื่อเจ้าหน้าที่พมครับ
แจ้งว่าคุณแม่ พวกเราเนี่ยนะในฐานะ เป็นพัฒนาสังคมและความมั่น
คงของมนุษย์เนี่ยต้องพาน้องทั้งสองคนไปคุ้มครองก่อนนะ แม่น้อง
เขามีอาการยังไงคุณผู้ชมลองดูครับ
ถามจริงๆเคยทำร้ายลูกไหม เคยตียอมรับว่าเคยตีค่ะแต่ไม่ถึงขั้น
ว่าทำร้ายทารุณกรรมเคยตีเคยสอนเคย ตีมือนี่เลยค่ะบอกว่าอย่าทำอย่างนี้ค่ะ
ช่วงนี้เราต้องเอาเด็กไปคุ้มครองเพื่อสอบข้อเท็จจริง
ว่ามันเป็นใช่ใช่มันต้องเป็นวันนี้ ไม่ได้อยู่กับดู ก็
ก็สามารถไปเยี่ยมได้อะไรอย่างนี้ไปเยี่ยมได้อยู่
เพราะตอนนี้เรามันต้อง ฟังฟังคำอธิบายให้เข้าใจเนาะ
หนูรักเขามากเขาเป็นคนเดียวหนู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่ไปไปเยี่ยมได้ที่หน่วยงานเราเราให้แม่เยี่ยมอยู่แล้ว
คุณแม่ก็ร้องไห้โฮเลยนะครับ
บอกว่าก็อยู่กับลูกแล้วก็เป็นห่วงลูก
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวทางพมจะพาเด็กเข้าสู่บ้านพักเด็กครับ
แล้วก็มีนักสังคมสงเคราะห์รวมไปถึงสหวิชาชีพมาดูแล
แล้วก็สอบถามข้อได้จริงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นฝีมือ
ของพ่อแม่หรือ หรือว่าน้องเขาทำเองตามที่แม่อ้าง เบื้องต้น
เนี่ยลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนบางเขนครับแล้วตำรวจจะ
เรียกพ่อแม่ของเด็กมาสอบปากคำเพื่อหาความจริงในเรื่องนี้